ไปดูประเด็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองหน่อยนะฮะ
ก็เป็นความร้อนแรงที่สืบเนื่องมาจากการที่
พักอนาคตใหม่มีมติขับสี่สสของพัก
ตใหม่ขับออกจากพรรค ก็ออกมาพูดในธรรมนองที่ว่าก็ไม่เป็นไร

คุณศรีนวลอาจจะไปอยู่กับภูมิใจไทยนะครับ
พอมีการพูดลักษณะแบบนี้นะครับ
ทำให้วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่
เขตแปดของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ก็รวมตัวกันประท้วงนะครับ

ตะบนบ้านกลางอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ชาวบ้าน ได้นำป้ายแขวนประท้วง
ขับไล่นางสาวศรีนวลนะครับ
บอกว่าโอ้โหพอให้สัมภาษณ์แบบนี้
รู้สึกเสียความรู้สึกกับพฤติกรรมมาก

คุณศรีนวลก็ลาออกเลย
ลาออกจากสอสอเลยไม่ต้องหาพักสังกัดภายในหกสิบวัน

ก็ให้ภูมิใจไทยให้คุณศรีนวลลาออก
แล้วส่งคุณศรีนวลลงเลือกตั้ง
จะได้ดูกันว่าตกลงแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ส่วนที่สนามหน้าเทศบาลตะบนแม่วาง

มีชาวบ้านสี่อำเภอจากเชียงใหม่

นางสาวศรีนวลเหมือนกันนะฮะ

พี่นวลนี่นะ

ในพรรคภูมิใจไทยนะครับ แล้วก็ขอ ขอร้องให้คุณอนุทินนะ